ของหนุ่มสุดฮอตมาต่อกันที่คู่แม่ลูกกันบ้างดีกว่า

เมื่อก่อนน้องมะลิสามจุกจำได้ใช่ไหม
เรียกได้ว่าเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้น

นะนี่ค่ะงานเมื่อวานนี้น้องมะลิกับแม่โบเนี่ยเขาสดใสมาร่วมกิจกรรมในงานอีเวนต์สนุกสนานเลย
นานได้ออกมางานข้างนอกเนอะเจอแม่โบก็เลยต้องถามถ่ายเรื่องลูกกันหน่อย
เพราะว่าทั้งน้องมะลิและน้องออโต้นี่แววดีจริงนะกับการเป็นศิลปินในอนาคต
งานนี้เนี่ยแม่โบบอกไฟเขียวนะคะแต่ข่าวดีคือเร็วนี้ค่ะน้องมะลิจะได้เล่นละครแล้วคุณผู้ชม
มะลิบอกว่าพร้อมมากเพราะอยากเป็นเหมือนคุณพ่อค่ะ
ฝากฝากละครเพราะว่ามีมีทางค่ายติดต่อมา แล้วก็ไปเวิร์กช็อปไปอะไรแล้วแล้วก็ถามเขาว่าโอเคไหม
อยากเล่นละครเหรอลูก หนูอยากลองเป็นเหมือนพ่อบ้าง
เคยดูแล้วค่ะ พ่อทำทุกอย่าง
ได้เลยหนูก็ควรจะ

การเรียนออนไลน์งานนี้

มาค่ะ

เบื่อมาก